ก็คิดว่าเป็นกำไร แต่ปกติเรามีหน้าร้อนตลอด สิบสอง เดือนอยู่แล้ว

เหมาะมากสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้
ป ระเทศไทยอะเนาะ Air Jacket เออเหมาะจริงๆ เพราะว่า Air Jacket นี้นะคะ
เขามีพัดลมถึงสองตัวด้วยกัน

ใช่ แล้วก็คือถ้าคุณได้มาเนี่ยนะคะ
คุณก็ประกอบเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยแบบ
สามารถพับแบบพับเก็บในกระเป๋าได้แบบว่า
ไปได้ทุกที่เลย มันอันเล็กมากพี่ เฮ้ย
เออจริง LINE MAN Lalamove LINE MAN
ในประเทศไทยอะ หรือวินทุกวินต้องมี เนอะเนอะ
กใช่เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นเป็นเป็นช่องใช่ไหมคะ
แล้วก็จะเป็นตัวพัดลมเนี่ยแหละค่ะที่มันใช้ใช้เป็นแบตเตอรี่เนาะ
ประกอบไปสองข้างแล้วก็เปิดเลยจ้ะ
แค่นี้คือคุณก็แบบ ว่าเป่าเบาสบายไม่ต้องจักแร้เปียกแล้วอุ๊ย สบาย อะ
ทีนี้ขอเช็คราคานิดนึงเพราะว่าจะได้รู้ว่าจะมีกำไร

แจกพี่วินไหมปีใหม่นี้ เอ้ยพี่ได้แน่นอน

ไม่มีตัวละร้อยเหรอ พี่ให้พี่คนนั้นไงที่มาส่งของให้พี่บ่อยๆอะ
พี่ลงเหรอเออเออซื้อฝากพี่ลงได้

แต่เขาคงคิดว่าคือคนตัวอ้วนเขาคงขี้ร้อนกว่าคนผอมไง
เขาก็เลยทำไซส์ใหญ่มา คำถามอยู่ตรงนี้
ไม่ค่ะพัดลมเท่าเดิมมันมีให้สองตัวแล้วพี่
แต่ดีนะเหมาะกับบ้านเรานะบ้านเราเป็นเมืองร้อน

สมมุติไปทำงานไปทำอะไรก็เออใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ให้มันแบบ คืออารมณ์จะได้ดีด้วยไง อืมนะ

ใช่เขามีให้เลือกหลายสีนะ ยังไงก็ลองไปดู แต่คลิปนี้เป็นเกาหลีเนาะ
ถ้าต้นกำเนิดประเทศจีนเนี่ยนะไม่ต้องห่วง

เดี๋ยวจะมีตัวละร้อย

เดี๋ยวที่เสือป่าจะมี ตัวละร้อย ไม่ เกาหลีเขาเอามาขายแล้วเขา
ทำคลิปขายเมื่อตะกี้อ่า ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าเกาหลี เอาเข้ามาขาย ปุ๊บ อ่าตอนนี้จีนรู้ยัง ถ้า รู้ ปุ๊บ อ่า เสือป่า นางพูดตามแล้วเสือป่าพี่ก้อง cameraman ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหัว
ที่เราสองคนเนี่ยชวนคุยแต่แต่ ถามว่า เราผ่านมาแล้ว

มาแล้ว แล้วถามว่าถ้าไอ้ณ เวลาที่เราอยู่ในจุดนั้นเนี่ย ถ้าอยู่

จีบแล้วก็หาวิธีปฏิเสธผู้ชาย
เวลาเขาขอเบอร์เราจะปฏิเสธไม่ให้เบอร์เขาได้ยังไง
คือนุ้ยอาจจะมีโอกาสเพราะว่านุ้ยน่ารักมีแต่คนอยากจีบ
แต่พี่เนี่ยมาเราก็ต้องทำสัญญาเลย

สมมุติลุงเอเข้ามาต้องทำสัญญาเลยออกไปไม่ได้แล้ว
คุณเข้ามาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาอีก

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
มันมีข่าวที่ว่ามีคนไปขอเบอร์สาว

คือแบบว่าอยู่ดีจะไม่ให้เบอร์ใครสุ่มสี่สุ่มห้าใช่ไหม

ผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่ไม่ให้เบอร์

พี่มีแนวทางอะไรในการแก้ปัญหาคะ
มีถึง ห้า ข้อด้วยกันนะคะ สมมติว่าถ้า
ใครดูอยู่แล้วก็โอ๊ยมีคนมาแบบเข้ามา เบื่อมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ไม่ใช่แบบไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คุณไม่คนไม่ได้ชื่อหนุ่ยค่ะเขาชื่อนุ้ย นี่นี่

เพราะปกติยังไม่มีใครทักฉันถูกเลยนะ
รปภทุกอาคารเรียกฉันคุณปูหมด

พี่ปูโลกเบี้ยว ล่าสุดตึกแกรมมาตึก แกรมมา อ้าวจะพูดที่จริงเขาทำไมตึกแกรมมาขับรถเข้าไปนี่ถ้าจะต้องพูดเรื่องนี้พักไว้ก่อน อ่าคุณปูครับคุณปูครับเชิญทางด้านในเลยก็เลยกดกระจก แก มมี่
ลงลงตอนแรกกดลงนิดนึงพอเรียกคุณปูเลยกดลงครึ่งหนึ่งไม่ได้ชื่อปูค่ะก็พูดแค่นี้

ไม่ได้บอกชื่อจริงไม่ได้ชื่อปูค่ะเธอเข้าใจไหม
เวลาเราถอยรถกันอยู่เราก็ยังก็กดกระจก

อ่าสักพักยามทางตู้รู้หรืออะไรไม่รู้เขาก็วอกันมา
คนนั้นเขาไม่ได้ชื่อปูเขาไม่ได้ชื่อปูเขาชื่ออ้นสีไพรอ้นสีไพร

ตัวตนฉันอยู่ไหน ฉันอยู่วงการมาทำไมมากมายไม่มีใครรู้จักฉัน แต่ไม่เป็นไรไม่น้อยใจนะ เธอเข้าใจไหมคุณหนุ่ยคุณเธอต้องเข้าใจอ้นศรีไพร คุณหนุ่ย โอเค อะงั้นให้อภัย นะโอเคมาต่อ ที่ วิธีการที่เราจะ เออ อ่า เออต่อ เออเขาเข้ามาขอเบอร์เราหรือ ไอ ดี ไลน์ อ้นศรี ไพรกำลังจะบอกว่า
สิกสุดเลยคือยิ้มไปหนึ่งที คือไม่ต้องไปแบบไปถอนหายใจอะไรใส่เขา ยิ้มไปหนึ่ง อ่า
ทีแล้วก็บอกเขาว่ามีแฟนแล้วค่ะทั้งที่หน้าคุณอาจจะไม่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
พี่ค่อยกลับ มาน้องรอตรง นี้ วิธีที่สองแต่มันอาจจะไม่ตายตัวนะ ก็ดูที่หน้างานก่อนนะคะ วิธีที่สองก็แบบเออขอบคุณนะคะ แต่ว่าเออยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับใครเลยอะค่ะ อันนี้มันใช้ได้จริงปะวะเนี่ย มันคือไม่เหมาะกับบุคลิกเราสอง เอ อ หรือหรือวิธีที่สอง จ้า แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมอะ
คนทั้งคุณอ้นคุณหนุ่ย เลยอะ ใช่คือถ้าเกิดคน ทั้งคุณปูและคุณหนุ่ย เลยไม่ไม่เหมาะเลย คุณ ปูคุณหนุ่ยไม่เหมาะกับคุณปูคุณหนุ่ยเลย วิธีการ
แต่เผื่อว่า เออข้อที่สามนะ เอาข้อที่สามไปเลย
เผื่อ work เผื่อ work อะยังไง รักษาน้ำใจ ก็ให้เบอร์เขาไป

พี่โทรเข้าบ้านเนาะ ศูนย์สองเจ็ด

มีนะ มีนะ ที่ ให้เบอร์ปุ๊บ กดเลย ถ้ายังตื้อ อีก

มี สี่สิบแปด เครื่องอะค่ะพอดีให้เบอร์ที่ สามสิบห้า พี่ไป
อันนี้มันก็เลยแบบโอ๊ยอย่าจับผิดสิคะ
รำคาญพี่จังเลยอะค่ะ อะไรเขาตื้อแล้วทำไงถ้าเขาตื้อทำไง
ก็อย่างนี้เลยไอใส่ไอไอแล้วก็จามทำเสียงใหญ่ๆ
หนูเป็นกระเทย

หรือฮัทเจ้ยก็ได้ เออหนูเป็นกระเทย
อันนี้ได้ อันนี้เข้า เข้ากับพี่ปูมาก เออ

เสียงเขาอาจจะเล็กนะใช่ไหมแต่เวลาเขาไอจามันโป๊ะเข้าใจปะ เออแบบ

จามให้ดูน้องพลอยเคยสัมภาษณ์

ออกได้แต่ไปสู่โลกภายนอกลำบาก

ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ
มาชวนคุยกันสนุกนะ นะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งไลน์เข้ามาทักทาย
เรายังทักทายเข้ามาได้คุณปู่กับคุณหนุ่ยรออยู่นะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวสนุกเลย
คนบอกว่าอยากจะลองหาคาเฟ่น่ารัก

แบบที่เรามีสัตว์เลี้ยงด้วย มีสุนัขอย่างเงี้ย ใช่
และอยากหาคาเฟ่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคุณหนุ่ยนะ จ้าได้
คุณปูรออยู่ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ